อุ่นเครื่องสองแมชสัปดาห์นี้จากการประกาศรายชื่อ
ไม่มีนะครับศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างธีรศักดิ์
อย่างธีรสินนะครับซึ่งก็เจ็บไปนะครับ
แม้ว่าไม่มีมุ้ยในทีมชุดนี้แต่อย่าลืมนะครับว่ามี
เพราะกำลังมั่นใจเช่นเดียวกับสุพนัทและก็
หรือว่าเล่นกองหน้าคู่กัน ยังมีการบอกเพิ่มเติม
นะครับว่าการได้มีชนะทิพย์ในทีมชุดนี้เป็นเรื่องดี
มาโน่ได้ลองทีมแน่แล้วก็จำลองสถานการณ์ในกรณีที่ชนาธิปดันเจ็บแล้วก็ไม่สามารถลงเล่นในเกมสำคัญได้ว่าใครจะเหมาะเป็นตัวแทนของเจครับก็ย้ำโปรแกรมกันหน่อยนะครับดูกันตลอดทั้ง
สัปดาห์นี้เลยนะครับเริ่มตั้งแต่ยี่สิบสามมีนาคมอยู่ยี่สิบสามนะครับแข่ง
ดูไบครับเจอ กาต้านะครับห้าทุ่มนะครับ แล้วก็ยี่สิบสี่ทีมชาติชุด
ใหญ่เจอกับเนปานนะครับ ยี่สิบหกเนี่ยดูไบครับก็เจอกับทางจีนแล้ว
ก็ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนะครับเจอกับทางซูรินามชุดใหญ่แข่งนะครับแล้วก็ ยี่สิบเก้า
มียูยี่สิบสามรอบจัดอันดับนะครับติดตามได้เลยนะครับตั้งแต่
ถึงยี่สิบเก้านะครับดูให้มีทุกวันเลยนะครับ ส่วนเรื่องของเดอะตุ๊ก
จะมีเพิ่มเติมด้วยนะครับเพราะว่าร่วมกับการกีฬาแห่งประเทศ
ไทยจัดแข่งขันฟุตบอลเจ็ดคนรุ่นอายุไม่เกินสิบสองปีรายการแตง
โมลงปียพงศ์ยิงจูเนียครับนะครับ presented by ชบา
นะครับก็ชิงถ้วยรางวัล พร้อมกับทุนการศึกษานะครับมูลค่า
รวมกว่าสามแสนบาทเพื่อพัฒนาสร้างสุขภาพที่ดีให้กับเยาวชน
แล้วก็สร้างแรงบันดาลใจสู่ฟุตบอลอาชีพนะครับเมื่อวันที่
แล้วก็ยี่สิบมีนาคมที่ผ่านมามีการจัดการแข่งขัน ที่สนาม
หนึ่งนะครับโดยรอบชิงครับสยามบอยนะครับชนะชนบุรีอินเตอร์
ไป สามศูนย์ ก็คว้าแชมป์ไปสนามต่อไปนะครับ ยี่สิบหก แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม
นี้นะครับแข่งขันที่จังหวัดกำแพงเพชรครับ